มาดูเหตุที่คนร้ายนะครับควงอาก้า
แล้วก็ยิงถล่มใส่บ้านของคุณลุงที่มีอาชีพกรีดยาง
และคุณป้าที่มีอาชีพแค่เป็นแม่ค้าขายไก่ย่างนะครับ
หลานที่อยู่ในบ้านฟุบหมอบหลบหากระสุน

ทางคุณลุงคุณป้าก็เชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์
คือครูหมอตายายมโนราตาพรานช่วยคุ้มครองไว้
เพราะเป็นบรรพบรุษที่เคารพกราบไหว้บูชา

ค่ะ ว่าไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใครนะครับ
แต่เหตุใดเกิดเหตุคนร้ายมายิงถล่มแบบนี้นะครับ

ในพื้นที่หมู่สองตำบลนาข้าวเสียอำเภอนายงจังหวัดตรัง
ที่เกิดเหตุเป็นบ้านชั้นเดียวติดริมถนน
เจ้าของบ้านก็คือคุณลุงถาวรอินทรยงอายุหกสิบเจ็ดปีอาชีพกรีดยาง
แล้วก็คุณป้ายังอินทรยงอายุหกสิบสี่ปี
มีอาชีพขายไก่ย่างหน้าบ้านอาศัยอยู่กับลูกหลานรวมสี่คนนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเวลาประมาณตีสี่ของเมื่อวานนี้
ขณะที่ทุกคนกำลังนอนหลับอยู่ในบ้าน
ปรากฏว่ามีคนร้ายไม่ทราบจำนวนนะครับใช้ปืนสงครามอาก้าเนี่ย
กราดยิงถล่มเข้ามาในบ้านเลย
กระสุนนะคุณทะลุผนังบ้านเข้ามาในห้องนอน
ตกลงมาข้างหมอนของนางสาวดนรดีชุมเชื้ออายุสิบเก้าปี
แล้วก็เด็กชายศักดาเดชอินทรยงอายุสิบขวบ
หลานที่กำลังนอนอยู่ภายในห้องคุณ
ซึ่งภายในห้องนะครับมีหิ้งบูชาครูหมอตายายมโนราตาพราน
ซึ่งถือว่าเป็นบรรพบรุษที่เคารพกราบไหว้บูชานับถือ
จึงเชื่อว่าแค้วคลาดปลอดภัย
เพราะว่าโอ้โหกระสุนถล่มมาในบ้านมาถึงห้องนอนแบบนี้
แต่ไม่โดนใครในบ้าน
โชคดีที่ไม่มีใครบาดเจ็บหรือเสียชีวิตเนี่ยนะครับ
คุณป้ายังเปิดเผยนะครับว่าได้มีการแจ้งความกับตำรวจสพนายงแล้ว
ตรวจสอบพบปลอกกระสุนตกบนถนนหกปลอก
และหัวกระสุนตกอยู่ข้างบ้านตกใต้หมอนในห้องนอน
ข้างที่นอนปลายเท้าจุดละหนึ่งหัวนะคุณ
แต่คนในห้องรอดนะฮะ
รวมทั้งหลอดไฟภายในบ้านแตกกระจายเกลือเลยนะครับ
ผนังบ้านและหลังคากระเบื้องทะลุเป็นรูพลุนเลย
คุณป้ายังยังเล่าให้ฟังอีกว่าเมื่อสามปีที่แล้ว
ได้มีคนร้ายลอบยิงบ้านหลังดังกล่าวมาแล้วหนึ่งนัด
แต่ตอนนั้นคุณป้าคุณลุงและหลานไม่ได้อยู่ที่บ้านนี้นะ
คือคุณป้าคุณลุงหลานเพิ่งจะย้ายมาจากพัทธลุง
แล้วก็มาทำมาหากินอยู่ที่ตรังแห่งนี้นะครับ
แต่ก็เปิดเผยว่าในอดีตเป็นคนเล่าให้ฟังกัน
ว่าบ้านหลังนี้เคยถูกยิงมาแล้วหนึ่งนัด

แจ้งความเพื่อดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
คราวก่อนที่ถูกยิงหนึ่งนัดไม่ได้แจ้งความไว้เมื่อสามปีก่อน
แต่คราวนี้มันก็อุกอาจมากแหละคุณมาบุกยิงแบบนี้
ก็เลยต้องแจ้งความลงบันทึกประจำวันเอาไว้ก่อน
ใช่นะครับคุณป้ายังบอกว่าที่ผ่านมาไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใคร
ก็หาเช้ากินค่ำปกติไม่รู้
แล้วก็กังวลว่าตำรวจจะจับคนร้ายได้หรือเปล่า

เพราะป้ากับลุงเองยังคิดไม่ออกเลย
ว่าไปทำให้ใครเขาเจ็บแค้นอะไรหรือเปล่า
และไม่รู้เลยคนในพื้นที่ใครเป็นใคร
เพราะว่าคุณป้าเป็นคนพัทธลุงและเพิ่งย้ายมาอยู่ที่นี่
อายุก็หกสิบกว่าปีกันแล้ว
ไม่คิดว่าจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น
ขณะนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการเร่งตรวจสอบ
แล้วก็แกะรอยภาพจากกล้องวงจรปิดตามเส้นทางนะครับ
ที่คาดว่าคนร้ายจะใช้หลบหนี
โดยจะเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีต่อไป
และที่สำคัญต้องทราบให้ได้ถึงสาเหตุ
คนร้ายมายิงถล่มบ้านของคุณลุงและคุณป้าหลังนี้นะครับ